สถานการณ์โลกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนปีที่แล้วนะครับ
ยังคงถูกคุกคามด้วยการก่อการร้าย
โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิส
ไม่ว่าจะในอีรักษ์ฝรั่งเศสแล้วก็อาฟกานิสถาน
นอกจากนั้นนะครับยังต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวที่สร้างความเสียหายรุนแรง

ขณะที่การเมืองในตุรกีก็ร้อระอุนะครับ
มีความพยายามที่จะทำรัฐประหารแต่ว่าไม่สำเร็จ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย สองร้อยเก้าสิบ คน
ไปติดตามเหตุการณ์สำคัญรอบโลกใน สาม เดือนแรกของครึ่งปีหลังจากรายงานครับ
นี่คือภาพความเสียหายของย่านการค้าในกรุงแบกแดดของอิรัก
จากเหตุระเบิดโจมตีสองครั้งเมื่อวันที่สองกรกฎาคม

ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามร้อย คน
และบาดเจ็บอีกกว่า สองร้อย คน
ถือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในอิรักในรอบ สิบสาม ปี
โดยกลุ่มรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียหรือไอซิสอ้างเป็นผู้ก่อเหตุ
ไอซิสยังอ้างอยู่เบื้องหลังเหตุมือปืนขับรถบรรทุก
พุ่งใส่ฝูงชนในเมืองนิสของฝรั่งเศส
เฉลิมฉลองวันชาติ สิบสี่ กรกฎาคม
ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต แปดสิบสี่ คนและบาดเจ็บอีกกว่า สองร้อย คน
โดยมีเด็กรวมอยู่ด้วยเป็นจำนวนมาก
กรกฎาคมไอซิสอ้างก่อระเบิดฆ่าตัวตาย
กลางที่ชุมนุมของชาวชีอะฮาซารา
ชนกลุ่มน้อยในอัฟกานิสถานที่ชุมนุมกันอยู่กลางกรุงคาบู
มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปดสิบ คนและบาดเจ็บอีกกว่า สองร้อย คน
จากภัยก่อการร้ายก็ยังมีภัยธรรมชาติที่สร้างความสูญเสียให้กับชีวิตผู้คน
นี่คือภาพนาทีชีวิตที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ออกจากใต้ซากปรักหักพังที่ติดอยู่นานถึง สิบห้า ชั่วโมง
หลังเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ หกจุดสอง ทางตอนกลางของอิตาลี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ภัยพิบัติครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน
อาคารบ้านเรือนเสียหายรุนแรง
ส่วนในสหรัฐการเลือกปฏิบัติต่อคนผิวสียังเป็นข้อถกเถียงในสังคม
เหตุตำรวจผิวขาวยิงชายผิวสีเสียชีวิตสองเหตุการณ์ติดต่อกันในเดือนกรกฎาคม
ทั้งที่รัฐลุยเซียนาและรัฐมินเนโซตาที่ภาพเหตุการณ์ถูกเผยแพร่ผ่านโลกออนไลน์
สร้างความไม่พอใจต่อความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้น
จนทำให้เกิดการประท้วงในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
แต่การประท้วงที่เมืองดัลลัสของเท็กซัส
ได้เกิดเหตุซุ่มยิงจากดาดฟ้าทำให้ตำรวจเสียชีวิต ห้า นายและบาดเจ็บอีก หก นาย
นับเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสหรัฐเสียชีวิตมากที่สุด
นับตั้งแต่เหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน
ซึ่งภารกิจสำคัญของนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของสหราชอาณาจักร
คือการนำสหราชอาณาจักรออกจากสหภาพยุโรปตามผลประชามติ
เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ได้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สองร้อยเก้าสิบ คนและบาดเจ็บอีกราว หนึ่งพันสี่ร้อย คน
ก่อนที่ความพยายามรัฐประหารจะล้มเหลวลงในวันต่อมา
พร้อมกับใช้โอกาสนี้เดินหน้ากระชับอำนาจ กวาดล้างฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง
ที่ถูกช่วยออกมาจากซากปรักหักพังของเมืองจากการโจมตีทางอากาศเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
เป็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจไปทั่วโลกอีกครั้ง
นี่เป็นหลักฐานอีกชิ้นที่ตอกย้ำถึงชะตากรรมอันเลวร้าย
ที่พลเรือนซีเรียต้องเผชิญจากสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมาเกือบ หก ปี
แต่ไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ไม่ได้มีแต่สถานการณ์ยากลำบากที่ชวนให้สิ้นหวังเพียงอย่างเดียว
ที่พิชิตภารกิจครั้งแรกในประวัติศาสตร์
กับการเดินทางรอบโลก สิบหก เดือนได้สำเร็จโดยไม่ใช้น้ำมัน
ก็สร้างความหวังที่สดใสให้กับโลก ในการพัฒนานวัตกรรมที่ใช้พลังงานสะอาด
ในห้วงเวลาที่โลกเผชิญกับปัญหามลพิษที่เป็นภัยคุกคามสุขภาพของมนุษย์อีกรูปแบบหนึ่งในปัจจุบัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน